สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
เห็นเขาใส่มาแล้วชอบเลยขอยืมมาใส่หน่อย

คือทุกคนใช้ เสื้อ แองจี้หมด ตัว ละห้า พันตัวละห้าพัน
จริงเหรอ โหเป็นบุญมากเลย อันนี้สองร้อย สนเจิ้นไง เออ ใช่
เออดีนะยังมีติดมา ตัวเล็กเกินไงใส่ไซส์หนูไม่ได้
พี่ลูกเมย์ควรพิจารณาตัวเองนะคะ
กินอะไรทำให้ตัวเล็ก ไม่เข้าพวก อยู่ดีๆก็ผิดเฉย
จะได้ประหยัดใส่เหมือนกันให้หมดวันหนึ่งหนูยืมเสื้อพี่มาใส่
วันหลังวันหลังวันหลังเอาบ้าง มามามามา
ข่าวที่เราติดตามกันมาวันนี้วันที่เก้าแล้ว
ถูกต้องนะครับวันที่เก้าแล้วนะฮะซึ่งชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศ
กำลังรอคอยในหลายภาคส่วนที่กำลังเข้าไปช่วยเหลือน้องทั้งสิบสามชีวิต
นะครับรวมถึงโค้ชด้วยให้ออกมาปลอดภัยนะฮะจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย
เราก็ไปคุยกับผู้สื่อข่าวของ อยู่นะคะก็คือคุณภูริพัฒน์บุญนินหรือว่าคุณชิวค่ะคุณชิวสวัส

ครับ พี่รถเมย์พี่หนุ่มพี่เหมียวครับสวัสดีครับคุณชิวครับ

วันนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับล่าสุด

ที่เพิ่งแถลงข่าวจบไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา

จนถึงตอนนี้เนี่ยหน่วยซิล
ยังไม่สามารถเข้าไปบริเวณหาดพัทยาได้
ยังคงอยู่ที่บริเวณสามแยกนะฮะ
อยู่ที่บริเวณสามแยกก็คือจุดเดิมที่เขาพยายามเข้าไป
ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้

ปัญหาอุปสรรคของการเข้าไปหาดพัทยาก็คือ
บริเวณโพรงที่จะเข้าไปสู่หาดพัทยาเนี่ย

มันทำให้ไม่สามารถที่จะเอาเครื่องมือใหญ่
ในการที่จะขุดโพรงเนี่ยเข้าไปสามารถ
ให้ถึงถึงตัวบริเวณหาดพัทยาได้
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่นักดำน้ำ

ทั้งของต่างประเทศเองที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ตัวใหญ่เนี่ย

แต่ความชัดเจนที่เกิดขึ้นในวันนี้แล้วก็
อาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องของการขุดเจาะดูดน้ำบาดาล
ว่าการขุดตาน้ำทุกอย่างนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่นั้นสามารถที่จะปิดกั้นห้วยน้ำดั้น

ห้วยน้ำดั้นอยู่ตรงบริเวณผาหมี
ผาหมีที่อยู่ส่วนปีกทางขวามือของถ้ำนะฮะ ค่ะครับ
ผาหมีเนี่ยห้วยน้ำดั้งตรงนั้นเจ้าหน้าที่สามารถที่จะปิดน้ำได้แล้ว
ไม่ให้สามารถไหลเข้ามาเติมเต็มภายในถ้ำได้นะครับ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขายังปิดบริเวณตรงถ้ำทรายทอง
สูบน้ำตรงนั้นออกได้เป็นผลสำเร็จ
ทำให้น้ำปริมาณน้ำภายในถ้ำเนี่ยคุณคุณผู้ประกาศทั้งสามท่านครับ
ปริมาณน้ำทั้งสามท่านลดลงเหลือประมาณหนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
ปริมาณน้ำที่ลดนะครับหนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่งชั่วโมง
และจะเพิ่มเครื่องสูบน้ำเข้ามาอีกนะฮะ
เพื่อให้สามารถระบายน้ำได้เร็วที่สุด

ว่าราชการจังหวัดเชียงรายแถลงเมื่อสักครู่
ส่วนในเรื่องของการขุดโพรงขุดโพรงสำรวจเนี่ยนะฮะ
พลตรีบัญชาดุริยพันธ์ซึ่งเป็นผู้บัญชาการ
ผู้บังคับการมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดนะครับ
ท่านบอกว่าการสำรวจโพงถ้ำนั้น
ด้านบนเขาพบว่ามีจำนวนโพรงที่มีความลึก
น่าจะสามารถลงมายังถ้ำได้ทั้งหมดหกโพรง
มีหนึ่งโพรงครับที่มีความลึกถึงสี่ร้อยเมตร
ยังสามารถเข้าไปได้อีกนะฮะ
ส่วนอีกหนึ่งโพรงนั้นมีความลึกห้าสิบเมตร
โดยทางเจ้าหน้าที่นั้นจะเร่งสำรวจโดยเร็ว
เพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิตครับ
ครับผมแต่ตอนนี้มีการเริ่มเจาะลงไปแล้วถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับเขาเริ่มเจาะไปเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาแล้ว
และวันนี้เนี่ยก็เริ่มสำรวจโพงต่างที่จะสามารถทะลุเข้าไปสู่ถ้ำต่างได้
เนี่ยวันนี้เป็นข่าวดีอีกข่าวดีหนึ่งที่
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดบอก
ท่านก็บอกว่าพบโพงถึงหกโพง
โพงหนึ่งเนี่ยความลึกถึงสี่ร้อยเมตร
ก็คาดว่าจะใช้โพงนั้นเนี่ยเป็นทางหลักที่จะเข้าไปสำรวจหาทั้งสิบสามชีวิตครับพี่หนุ่มครับ
ครับโพรงนี้อยู่ทางฝั่งผาหมีใช่ไหมฮะ

ฝั่งขาหมีคือฝั่งชายหาดพัทยาครับพี่
ฟังชายหาดพัทยาเพราะตอนนี้มันมีข่าวสับสนออกมา
บางคนก็จะบอกเป็นฝั่งผาหมีบางคนก็บอกทางทางฝั่งชายหาดพัทยานะครับ ค่ะ
ฝั่งผาหมีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งฝั่งที่ทางเจ้าหน้าที่สำรวจ
แต่ฝั่งผาหมีเนี่ยจะรับผิดชอบโดยพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมต
ตาซึ่งเป็นรองผู้ บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อืม
และนำชุดของตชดตำรวจพลล่มตำรวจสื่อสารที่จะไปขุดสำรวจฝั่งผาหมี
ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นชุดของเจ้าหน้าที่ทหารที่จะมาเร่งสำรวจด้วยเช่นเดียวกัน
ซึ่งทั้งสองหน่วยงานทั้งสองหน่วยงานทั้งตำรวจและทหารเนี่ย
เขาก็บูรณาการร่วมกันก็มีการวิทยุสื่อสารบอกกันตลอดว่า
มันสามารถเข้าไปได้ไหมมันลึกมากน้อยแค่ไหนแล้ว
สองทางเนี่ยคาดว่าจะเป็นทางที่น้องทั้งสิบสามคน
ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งที่จะไปเข้าไปหลบซ่อนอยู่ครับ ค่ะ
คุณภูริพัฒน์คะที่บอกว่าช่องที่จะโผล่ไปที่หาดพัทยาเนี่ยมันแคบมาก
จนร่างกายของนักประดาน้ำหรือว่าทีมที่จะดำน้ำเนี่ยนะฮะไม่ผ่านเลย
แล้วจะมีเขาจะทำยังไงให้ผ่านได้เขาบอกไหมคะ?
คือณตอนนี้เนี่ยเขากำลังเร่งสูบน้ำบริเวณส่วนนั้นให้ ออกมาได้มากที่สุดนะฮะอ๋อ
แล้วก็นอกเหนือจากการเร่งสูบน้ำเนี่ยเขายังใช้เครื่องมือในการขุดเจาะ
ที่จะขยายรูตรงนั้นให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่นั้นสามารถเข้าไปทำงานได้มากขึ้นครับพี่เหมียวครับ ครับพอ
พอคุณจากที่แถลงข่าวนี้ก็บอกเหมือนกันว่าจะส่งหมอที่ดำน้ำ
หมอภาคใช่ไหมคะ เข้าไปก่อนว่าให้ถ้าเคลื่อนย้ายไม่ได้ก็จะดูแลรักษาที่นั่นก่อน หมอภาค
อันนี้คือ หนึ่งในวิธีการด้วยใช่ไหมคะถูกต้องครับ
นี่คือหนึ่งในวิธีการที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายแถลงนะฮะว่า
ถ้าหากพบเจอน้องทั้งสิบสามคนถ้าหากพบเจอนะฮะ
จะนำทีมแพทย์พยาบาลที่มีความสามารถในการดำน้ำ
ในการอยู่ใต้น้ำได้นานเข้าไปภายในถ้ำ
เจ้าหน้า ที่แพทย์พยาบาลที่ดำน้ำไม่ใช่เฉพาะแค่หมอภาคนะฮะ ค่ะ
คือมีหมอคนอื่นที่มีความสามารถลักษณะนี้เช่นเดียวกัน
ซึ่งนับรวมๆคร่าวๆได้ประมาณสิบ สิบถึงสิบห้าคนที่มีความสามารถลักษณะนั้นนะครับ
ที่จะสามารถเข้าไปได้ ซึ่ง ไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วเจอตัวน้องแล้วจะสามารถเอาออกมาได้เลยนะฮะ ค่ะ อืม
คือทางแพทย์เนี่ยต้องประเมินความพร้อมของร่างกายน้อง ความอ่อนล้าของกล้ามเนื้อความอ่อนล้าของแขนขาว่าจะสามารถดำน้ำ
สามารถทะลุโพงจากบริเวณที่น้องเข้าซ่อนอยู่เนี่ยออกมาได้ไหมต้องประเมินอีกทีนึง
ก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะรู้ว่าน้องเนี่ยยังอยู่ภายในถ้ำหรือไม่หรือว่าเอาออกมาภายในถ้ำหรือยังไงฮะ ค่ะ
คิดว่าภายในคืนนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสไปถึงที่พัทยาบีชได้ไหมคะ
คือทางเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถประเมินได้เลยนะครับว่าจะสามารถไปถึงพัทยาบีชได้ภายในคืนนี้หรือไม่
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ครับที่รถเมล์ฮะเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมั่นใจเหลือเกินว่า ทั้งสิบสามคนเนี่ยน่าจะอยู่บริเวณส่วนซ้ายมือที่เป็นหาดพัทยาเพราะว่าเขาก็ระดมสรรพกำลังอย่างเต็มที่
วันนี้เนี่ยก็ผู้ว่าก็บอกครับว่าเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำของหน่วยซีลเข้ามาอีกยี่สิบคน ยี่สิบคนเนี่ยจะมาเสริมกำลังที่อยู่ภายในถ้ำซึ่ง เขาหน่วยซีล ค่ะ ค่ะ
จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยท่วมท่วมระดับหัวนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงระดับเข่าเท่านั้นนะฮะ

ก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะไปตั้งกองบัญชาการตรงจุดนั้นได้
หากน้ำฝนไม่ตกลงมาอีกไม่มีน้ำมาเติมเต็มอีก

ภารกิจในการค้นหาน่าจะประสบผลสำเร็จครับ
เราหวังจะให้เจอน้องในเร็ววัน
ในเรื่องของทางญาติพี่น้องหรือคุณพ่อคุณแม่ของเด็ก

ในเรื่องของญาติพี่น้องของน้องทั้งสิบสามคน
ตอนนี้เนี่ยก็มีทีมแพทย์ของชุดเยียวยาจิตใจของกรมสุขภาพจิตนะฮะ

ผมได้พูดคุยกับนายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัฒน์

ท่านบอกนะครับว่าในบรรดายญาติทั้งหมดห้าสิบสองคนเนี่ย
มีอยู่หกคนที่ตอนนี้มีความเครียดสูง
ต้องดูแลโดยทีมแพทย์อย่างใกล้ชิด
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยส่งไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
เพื่อที่จะให้ทีมแพทย์ทำการรักษาเยียวยาอย่างโดยด่วน
ส่วนคนอื่นเนี่ยขณะนี้ยังไม่พบว่ามีอาการความเครียดสูง

แต่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยังดูแลอย่างใกล้ชิด
เหนือจากแพทย์ของกรมสุขภาพจิตแล้ว
และความมั่นคงของมนุษย์ดูแลน้อง
ดูแลญาติพี่น้องของเด็กทั้งสิบสามคนอีกด้วยครับพี่หนุ่ม
ครับ อ่าฮะแล้วกรณีที่ว่ามีหนึ่งในทีมงานนะฮะที่ว่าได้รับอุบัติเหตุ
หล่นลงมาแล้วบาดเจ็บไหมครับ
ข้อมูลนี้ได้รับการยืนยันจากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ท่านบอกว่าทางเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ที่ขึ้นไปบริเวณถ้ำเมื่อสักเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
คนนี้เนี่ยกู้ภัยชุดนี้ไม่ได้รายงานให้ทางกองอำนวยการทราบว่าจะขึ้นไป
คือมาถึงแล้วขึ้นไปปฏิบัติงานเลย

ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเดินเท้าในการขึ้นไปนำตัวลงมา
เดินเท้าไปสามชั่วโมงกว่าจะนำตัวออกมาได้และส่งโรงพยาบาล
ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยทางผู้ว่าก็ตำหนิไปนะครับว่า
ก่อนจะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยให้พูดคุยกับทางกองอำนวยการร่วม

เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นไปเองโดยไม่มีการปฏิบัติไม่มีการรับมอบภารกิจ
ไม่มีการไปรวมกับชุดหัวหน้าหน่วยอื่น

มันก็ลักษณะเป็นภาระให้ทางเจ้าหน้าที่
ก็เป็น จริงๆอะเนาะ แทนที่จะได้ไปกู้ชีพกู้ภัยของคนที่สูญหาย
กลับต้องมากู้ภัยเจ้าหน้าที่ที่ขึ้นไปปฏิบัติงาน

แล้วคุณภูริพัฒน์ได้เข้าไปดู
ที่เขาเตรียมไว้สำหรับผู้ที่ถ้าได้รับการช่วยเหลือออกมา
ที่เหมือนโรงพยาบาลย่อมเลยได้เข้าไปดูไหมคะ?
โรงพยาบาลสนามเนี่ยเขากันบริเวณพื้นที่ไว้

เราจะสามารถสังเกตการณ์ได้อยู่บริเวณรายรอบเท่านั้น
ซึ่งนอกเหนือจากโรงพยาบาลสนามของกระทรวงสาธารณสุขแล้ว
ยังมีโรงพยาบาลสนามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โรงพยาบาลสนามของกองทัพบกที่กองทัพบกนี้ตั้งอยู่ด้านบนนะฮะด้านบนด้านบนถ้ำ
ซึ่งโรงพยาบาลสนามของกองทัพบกเนี่ย
จะสามารถรองรับตั้งแต่เคสหนักเคสเบาไปจนถึงเคสหนักได้
จะสามารถผ่าตัดภายในบริเวณนั้นได้ทันที
เหนือจากนั้นเนี่ยเขายังทำลานจอดฮออยู่บริเวณนี้นะฮะ
ถ้ามีอาการหนักจริงๆเนี่ยก็จะสามารถบินขึ้นฮ

ส่วนโรงพยาบาลสนามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
จะตั้งอยู่บริเวณด้านล่างเพื่อที่จะคอยซัพพอร์ตทางเจ้าหน้าที่
หากเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอะไรต่างนานา
อย่างไรก็ตามแล้วเนี่ยรถพยาบาลทั้งสิบสามคันสิบสี่คันเนี่ย
ถูกนำขึ้นมาจอดบริเวณลานจอดตรงถ้ำหลวงไว้
ที่จะรอสแตนบายรับน้องทั้งสิบสามคนครับพี่เหมียว
ค่ะโอเคแล้วสภาพอากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ

ตลอดทั้งวันตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายๆนิ
เนี่ยฝนไม่ตกลงมานะ ฮะแต่เพิ่งมา ตกหนักอ๋อ ดีใจจริง

แต่ก็เป็นลักษณะของการตกลงมาประมาณยี่สิบ
นาทีพอตกเสร็จแล้วเนี่ยก็ก็ฝนก็ซาไปแล้วก็อากาศมืดครึ้มเป็นปกติ
ยังไม่มีปริมาณฝนเพิ่มเติมขึ้นมาฮะ
แต่อย่างไรก็ตามฝนถึงแม้ฝนจะตกหนักขึ้นมา
เนี่ยทางเจ้าหน้าที่มีเครื่องซิ่งที่มาจากทางจังหวัดนครปฐม
มีจากทางจังหวัดเพชรบุรีที่เอามาทางจิตอาสาเนี่ย

ท่านบอกครับว่าปริมาณที่สามารถดูดได้นี่
ห้าแสนลิตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ค่ะ

เห็นบอกว่าณตอนนี้มีข่าวออกมานะครับว่า
ถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้วไม่เจอน้อง
เป็นไปได้ว่าน้องเนี่ยอาจจะหนีน้ำขึ้นสูงขึ้นไปอีก
ที่ตรงนั้นเขาเรียกกันว่าเป็นลานลับแล

อันนี้ได้ยินมาไหมฮะ

ที่จะเป็นโถงใหญ่สูงขึ้นมาอีกหน่อยนึง

ยังไม่ได้พูดถึงถึงจุดนั้นเพราะว่าเรายังไปไม่ถึงหาดพัทยา
เพราะ เราเลยไม่รู้ว่าน้องๆทั้งสิบสามคนนี้เนี่ย ค่ะ

หากไม่อยู่หาดพัทยาจะเป็นไปได้ไหมที่จะขึ้นสู่
ที่เมืองลับแลที่ ลานลับแล

อย่างนี้จะสามารถตอบได้ครับพี่หนุ่มครับ โอเค

คุณชิวภูริพัฒน์บุญนินนะฮะ

แต่ทีนี้เนี่ยแน่นอนก็คือณวันนี้เนี่ยนะครับ

เป็นไปได้ไหมว่าน้องนี่นะฮะจะเดินขึ้นมา

ไม่ใช่แบบ สี่ห้า กิโล อ่าไม่น่าไม่น่าไม่คือได้ยินมาว่าไม่น่าจะไกลขนาดนั้น คือมีคนเคยเดินไปถึงแล้ว เคยมีคนไปแล้วนะฮะแล้วก็ลักษณะเนี่ยเป็นเหมือน
กับว่าเป็นเป็นห้องโถงใหญ่ นะฮะแล้วก็เป็นลานสูงขึ้นไป เนี่ยนะฮะคือ ที่มันจะสูงขึ้นเนี่ยนะฮะ อันนี้สุดท้ายนี่คือพัทยาบีชที่เราเห็นในแผนที่ ซึ่งจะต่อไปอีก ก็คือจะต่อเข้าไป

ถ้าหนีไปตรงนั้นเขาบอกรอดแน่
เพราะว่าอากาศเองก็มีแบบโฟลอยู่ในนั้น

เพราะว่าที่เขาว่ากันใช่ไหม ถ้าอย่างเป็น เก้า วันเนี่ยสภาพร่างกายจะเป็นยังไงบ้างคะพี่หนุ่ม
ก็เป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เร็วนะครับ
ได้มีการแจ้งว่ายังให้ถือหลักของสามสามสามอยู่
นะคือสามแรกก็คือสามนาทีในการขาดอากาศหายใจ
ถ้าเกิดว่าเกินสามนาทีไปเนี่ยแน่นอนคนเราเนี่ย อยู่ ไม่ได้ละ อยู่ไม่ ได้

ที่สองก็คือสามที่สามวัน
คือร่างกายต้องการน้ำดื่มสามวัน
ถ้าเกิดเลย๓วันไม่ได้ดื่มน้ำเนี่ยก็จะแย่

เพราะว่าน้องอยู่ข้างในถ้ำเนี่ยมีน้ำอยู่แล้ว

สุดท้ายคือสามสัปดาห์
สัปดาห์คือว่าเป็นสามสัปดาห์ที่ต้องมีอาหาร

แต่เชื่อว่าน่าจะเจอน้องก่อนสามสัปดาห์
แต่ทีนี้เนี่ยณวันนี้มันเข้ามาสู่วันที่เก้าแล้ว

แกก็บอกมาบอกว่ากลไกของมนุษย์ร่างกายมนุษย์
พอโทรศัพท์แบตมันจะหมดปุ๊บมันจะค่อยแบบใช้น้อย

หัวใจจะเต้นช้าลงความดันก็คือจะต่ำลงนะครับ
แล้วก็จะไปดึงเอากูโค้ชออกมาใช้
ไปดึงพลังงานส่วนต่างในร่างกายมาใช้
สุดท้ายก็จะไปดึงเอาไขมันออกมาใช้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าน้องน่าจะยังอยู่ได้อยู่
แต่ประเด็นสำคัญนะฮะที่หลายคนเขาก็มีความเกรงกันนะครับ

เราพูดถึงเรื่องที่มันน่ากลัวที่สุดก่อนดีกว่า
น่ากลัวที่สุดแล้วเดี๋ยวมันค่อยอาจจะลดสโขปลงได้ถูกไหมฮะ

หนึ่งเรื่องของความชื้นที่อยู่ในถ้ำ
อากาศนะฮะรวมถึงน้ำที่สังเกตได้จะมีเป็นไอระเหยขึ้นมา
เวลาน้องหายใจเข้าไปก็จะหายใจเอาพวกไอน้ำพวกนี้เข้าไปสู่ปอดถูกไหมฮะ
สองก็คือเรื่องราวของค้างคาวที่มันจะมีอุจจาระมีมูลของค้างคาวอยู่เนี่ย

สุดท้ายในถ้ำเนี่ยแน่นอนว่ามันธรรมชาติมันมีเชื้อราอยู่แล้ว
อันนั้นก็คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือมีผลเกี่ยวกับทางด้านปอดอยู่แล้ว
แต่ก็แน่นอนนะฮะว่าถ้าเกิดหมอภาคไปถึงตัวปุ๊บเนี่ย

คือคุณหมอเขาบอกเลยว่าสามารถดูแลรักษาได้
อันนี้รวมถึงว่าน้องถอดรองเท้าอยู่แล้วเดิน
อาจจะมีการบาดเจ็บน้ำกัดเท้าหรืออะไรต่างนานาอย่างนี้นะฮะ
เชื่อว่าถ้าเกิดหน่วยกู้ชีพไปถึงปุ๊บเนี่ยจบ

แต่นี่คือเราพูดถึงในภาพรวมที่รู้สึกว่ามันรุนแรงที่สุด
นะนะ อ่านะจะได้จะได้

ตอนนี้เริ่มแล้วตอนนี้เริ่มดึงแล้ว
แต่ถ้าสามสัปดาห์ไปแล้วก็ น่าจะดึงหนัก
ก็อันนั้นคืออันตรายสุดแล้วนะครับ ต้องยี่สิบกว่าวันนะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุก
ไปถึงผู้ปกครองของน้องด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ครับผมนะครับแต่ตอนนี้ก็แน่นอนนะว่าทางคุณหมอเอง
หลายฝ่ายทุกภาคส่วนก็กำลังเข้าไปช่วยเหลือแหละนะฮะ
แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ทางคุณชิวก็บอกมานะฮะว่า

ช้างเนี้ยมันไม่ได้ดูดออกมาแล้วมันจะซืบหายไปเลยมันจะเข้าแล้วก็จะมีน้ำธรรมชาติเนี่ยเข้าไปเสริมอีกเรื่อยๆ นั้นดูดออกมาได้เนี่ยบรรเทา แต่ไม่ได้แก้ได้ ครับ ถูกต้อง
รวมถึงทางทีมแพทย์เองอย่างที่คุณชิวบอกนะครับว่า
พอหลังจากนี้เนี่ยน่าจะเข้าไปดูแล พยาบาลกันถึงข้างในเลย
พอเจอตัวน้องแล้วพอดีขึ้นก็จะถอยออกมา
ส่วนหลายคนที่พูดถึงว่าน้องอยู่ในถ้ำเนี่ยมันมืดนะ
ออกมาเนี่ยต้องปิดตานะอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีการยกตัวอย่างมา
อย่างเช่นว่ามีคนเคยติดอยู่ใน เหมือง ที่ชิลีนะฮะเหมืองเหมืองค่ะ
ก็ลักษณะเดียวกันนั้นหลายวันเป็นเดือนนะครับ
ออกมาเนี่ยเขาจะใส่แว่นแว่นสายตาแว่นแว่น
สีดำ สักพักนึงเนี่ยเดี๋ยวเขาเอาออกแล้วเดี๋ยวตาจะปรับได้อันนี้
ไม่ถึง สามสี่ ชั่วโมงแป๊บเดียว แป๊บเดียว

อันนี้เป็นความคืบหน้า มีหนำซ้ำ
เขาบอกด้วยซ้ำนะว่าไอ้ตรงหาดหาดพัทยาเนี่ยทราย
จะขาวสะอาดมากเลยนะ อืมเป็นหาดเลยอะ
ยาเลย ใช่แล้วตอนที่เป็นหน้าแล้งเนี่ยเด็ก ตั้งชื่อนี้

กันแถวนั้นแหละ ใช่คือน้องๆเนี่ยเขาเข้าไปก่อนที่ที่จะมีฝน เคยเข้า

เร็วสองสัปดาห์ที่เขาว่านะฮะเอ้าเป็นกำลังใจให้นะ

ไม่ใช่อะไรอย่างนี้นะ ไม่ใช่ค่ะ ของลับค่ะคุณพี่ค่ะมันอยู่ในที่ลับเอาไปโยน ทิ้ง ลูกตาคุณเป็น ของลับช่วงหน้าฉันจะเสนอให้ นึกว่าโดนควักโดนอะไรออกมา ไม่แต่น้องเคยเห็นข่าวนี้นานมากแล้วเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่เหรอคะ อ๋อ

อุทาหรณ์ ทำไมล่ะทำไมอย่างนั้น เหตุมันเกิดที่อำเภอศรีราชาจังหวัดราชจังหวัดชลบุรีค่ะ
เร็วนะผมอยากจะรู้เรื่องผมอยากผมอยากรู้เรื่องเจนนี่แต่งงาน

เอาเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวให้รถเมย์เล่ารถเมย์รู้ความ

นี่เหตุเกิดที่อำเภอบางพระจังหวัดจังหวัดชนบุรีนี่นะคะ
ก็สารวัตรสืบสวนที่ศรีราชาเนี่ยก็ได้รับแจ้งว่า
มีผู้ชายถูกอาวุธมีดฟันที่อวัยวะเพศจนฉีกขาด
ได้รับบาดเจ็บเหตุเกิดที่บ้านพักคนงานแปลงปลูกผักออร์แกนิกด้วย
พื้นก็ไปถึงก็ไปพบชื่อไปพบชื่อ

เลยที่นี่คุณดูดิห้อยร่องแร่งเลย แปะไว้อะไรห้อยนะ
ชื่อนายสิริพันธ์สานุสันอายุ สี่สิบ ปี เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
นอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดมือกุมเป้าที่ชุ่มไปด้วยเลือด
โดยมีนางสาวกรุณาอายุ ยี่สิบสี่ ปีสัญชาติกัมพูชา
เป็นภรรยาและเป็นผู้ลงมือก่อเหตุยืน

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ทำการประถมพยาบาลเบื้องต้น

นางนางภรรยาเนี่ยนะคะคุณภรรยาเนี่ยบอกว่า

ก่อนเกิดเหตุระแคะระคายว่าสามีเจ้าชู้แอบคบหญิงอื่น

จึงวางแผนทำเป็นเอามือรูปคลำที่อวัยวะเพศฝ่ายชาย
หลังจากนั้นอาศัยที่จังหวะสามีกำลังเคลิบเคลิ้ม
ใช้มีดทำครัวเฉือนขาดออกเป็นสองท่อน
เลือดพุ่งกระฉูดเต็มที่นอนทำให้สามีร้องลั่นบ้าน
แต่ด้วยความสงสารเฉือแล้วสงสาร

โทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มานำส่งโรงพยาบาล
ขนาดสงสารนะอวัยวะเพศสามีที่เฉือนติดมือออกมานั้น
เฟี้ยงทิ้งไปด้านหลังบ้าน นี่สงสารแล้วนี่สงสารแล้วเหรอ
ต่อมาทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบจุดที่ทิ้งอวัยเพศของสามี
และรีบนำใส่ถุงเพื่อนำส่งโรงพยาบาลให้ให้นายแพทย์ต่อ
ด้วยเหรอเจอดีไม่ได้เลี้ยงเป็ด
นายสิริพันธ์ได้รับบาดเจ็บเสียเลือดมากนะนายแพทย์บอกนะคะ
ขณะนี้อยู่ในความดูแลของแพทย์ส่วนอวัยวเพศ
ไม่สามารถจะตอกได้เหมือนเดิมเนื่องจากเซลล์ตาย
พี่เวลามันตอบไม่ได้แล้วมันทำยังไงต่อ
คือเย็บไปเจ้าหน้าที่ที่ไปหาไปหยิบกิ่งมะขามมาหรือเปล่า
ว้าย หรือแครอท บ้า
อย่างไรก็ตามตอนนี้ก็ควบคุมนางกรุณาชาวกัมพูชาเนี่ยนะคะ
ตอบไม่ได้นะคะสรุปตอบไม่ได้ เซลล์ตายเขาบอกเซลล์ตาย
ตอบไม่ได้แต่ว่าถ้าสมมุติอย่างที่พี่บอกเย็บ
ท่อปัสสาวะมันยาวอยู่ที่ว่าเขาตัดไปถึงขนาดไหนไง

อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เฉพาะปลายหรือเปล่า กี่ชั่วโมงถึงเซลล์ตายจะต้องใช้เวลา โอ้ก็นี่คือไปถึงโรงพยาบาลแล้วถึงได้บอกว่า
ถึงได้บอกว่าตัดไว้ที่บ้านกลับมาหาอีก
ไม่ทันอะไรแบบนี้ เอางี้ว่าตั้งแต่ตัดจนจนกว่าจะสงสารน่ะ

ระหว่างนั้นทั้ง มีเวลาได้นั่นอีก

ดูนี่เนาะมีการวางแผนนะคะ

ทำวิธีเดียวกันแบบนี้ไหม ทำวิธีเดียวกันแบบนี้ เหรอแล้วพี่ทำไงไหวตัวทัน เรื่องจริง เรื่องจริง พี่หนุ่มหลับอยู่ หลับอยู่แองจี้รู้ใช่ไหม

ก่อน แล้วหลับอยู่ไง จังหวะพอดีเหรอ

อยากจะให้เลยพูดให้ฟังว่า มันอันตราย เกิดขึ้นได้จริง อันตราย เพราะเวลาผู้หญิงเขาโมโห
เพราะฉะนั้นแบบก็จะบอกคุณผู้ชมว่าอย่าพยายามไปเจ้าชู้ที่ไหน

ของพี่หนุ่มเขายังไต่ตองอยู่นะว่าจะทำไม่ทำดีอะไรอย่างเงี้ย อ่าเข้าใจ โถโถอะมาอีกหนึ่งข่าวเขาบอกว่า ตัดแล้วถึงสงสารแม่คุณเอ้ย

เรียกว่าเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักมาก

ชายหนุ่มวัยสี่สิบเอ็ดปีไม่เปิดเผยนามนะคะ

มาจากเมืองกัวมูซาง

มายังอำเภอสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะ
เพื่อจะแต่งงานกับเด็กหญิงชาวไทย

โดยชายคนดังกล่าวเนี่ยเขาแต่งงานมีภรรยามาแล้วสองนะคะ

หลังจากที่ภรรยาคนที่สองนั้นได้ โพสต์ภาพการมั่นหมายนั้น
สามีวัยสิบสี่วัยสี่สิบเอ็ดปีของฉันแต่งงานกับภรรยาอีกคนวัยสิบเอ็ดปี
ขอแสดงความยินดีกับการแต่งงานครั้งนี้ด้วย
อย่างไรก็ตามค่ะโพสต์ดังกล่าวก็ได้ตกเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเลย
ซึ่งเธอก็ได้ลบโพสต์นั้นทิ้งไปแล้วในเวลาต่อมานะคะ
ขณะที่สื่อท้องถิ่นของทางมาเลเซียเองก็เปิดเผยว่า
เด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีเนี่ยรักเจ้าบ่าวมาเลมาตั้งแต่เก้าขวบ
ขวบ สิบ ขวบ สิบเอ็ด ขวบ สองสาม ปีนะคะ
ส่วนทางสามีวัยสี่สิบเอ็ดกล่าวว่ารักกันมาสามปี
ก็เลยตัดสินใจว่าจะแต่งงานกัน
หลังจากที่พบกันครั้งแรกตอนที่เด็กหญิงเนี่ย
ติดตามแม่ของเธอไปทำงานที่ร้านอาหารของภรรยาคนแรกด้วยนะคะ
เจ้าบ่าวบอกว่าตนคิดว่าไม่ได้ทำอะไรผิด
เพราะว่าพ่อแม่ของเด็กนั้นยินยอมให้แต่งงานกันได้
ทั้งนี้ก็สามีของเด็กหญิงกล่าวว่าตนเองกับภรรยาวัย สิบเอ็ด ปีนั้นได้ตกลงกันแล้วว่า
เด็กนั้นจะอยู่กับพ่อแม่จนอายุสิบหกปีคือแต่งกันก่อน

หลังจากนั้นเนี่ยค่อยมารับรองการแต่งงานกับสภาศาสนาในไทยแล้วก็มาเลเซียอีกทีหนึ่ง

เหมือนมั่นไว้ก่อนก็กฎหมายมาเลเซียเนี่ยเขาห้ามเด็กอายุต่ำกว่าสิบหกปีแต่งงานนะคะ
ไทยก็เหมือนกัน หากไม่ได้รับอนุญาตจากศาลศาสนาก่อนนั้น ก็จะถือว่าเป็นความผิดมีโทษปรับ หนึ่งพัน ริงกิตหรือว่าราว แปดพัน บาท
หรือว่าจำคุก หก เดือน หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนั่นเองค่ะ
มอนิเตอร์ดับดับติดติดนะมีอะไรหรือเปล่าผมตกใจเหมือนกันนะเนี่ย

คุณผู้ชมยังมองเราได้ตลอดเวลาแต่มอนิเตอร์อาจจะอยู่ตรงนี้เฉย

มีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องพูดถึงเลยนะฮะเรื่องนี้นะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้นะเกิดขึ้นที่สิริราชนะครับ
ก็ทางโรงพยาบาลศิริราชนะฮะได้มีการสั่งสอบด่วนนะฮะสำหรับญาติผู้บริจาคร่างกาย
มีการแฉออกมานะครับว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเรียกเก็บเงินทุกขั้นตอน
คือจากกรณีที่ญาติผู้บริจาคร่างกายนะฮะตั้งกระทู้ในเว็บไซต์ดังนะครับ
หลังถูกเรียกเก็บเงินจากทางโรงพยาบาลในทุกขั้นตอนนะครับ
ซึ่งภายหลังนะครับจากโพสต์กระทู้ดังกล่าวไปแล้วเนี่ยก็พบว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์นะฮะ
แล้วก็ระบุนะครับว่าถูกเรียกเก็บเงินจากเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกัน
คือเรียกว่าไม่ใช่แค่รายเดียวนะฮะโดนหลายรายทีเดียวนะครับ
ซึ่งล่าสุดนะครับทางรองศาสตราจารย์ในแพทย์นฤทธิกิจนรงค์นะครับ
ท่านเป็นรองคณะบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรและกิจกรรมเพื่อสังคมงานประชาสัมพันธ์และกิจการพิเศษ
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาลัย มหิดลนะครับได้มีการออกแถลงชี้แจงนะฮะระบุนะครับคุณผู้ชมครับ
บอกว่าตามที่มีข้อร้องเรียนผ่านสื่อโซเชียลมีเดียนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่นะครับเรียกเก็บค่าใช้จ่ายจากญาติผู้บริจาคร่างกายนั้น
ขอชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังนี้นะครับ นั่นก็คือข้อหนึ่งในการบริจาคร่างกายเพื่อประโยชน์ในการศึกษาหรืออาจารย์ใหญ่นะครับ
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มีข้อปฏิบัติในการบริจาคร่างกายเอาไว้โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งไม่มีนโยบายเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น
จากญาติผู้บริจาคร่างกายทั้งสิ้นนะฮะไม่มีการเรียกเก็บนะครับท่านยืนยันนะฮะ
ข้อสองนะครับอันนี้ฟังดีนะฮะ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ
ได้ดำเนินการตรวจสอบทันทีและพบว่าบุคคลตามข้อร้องเรียนนั้นมีการกระทำความผิดจริง

เข้าข่ายเป็นความผิดวินัยร้ายแรง

อย่างไรก็ตามการกระทำดังกล่าว
ถือว่าเป็นการกระทำความผิดส่วนบุคคล
ซึ่งอันนี้ก็คือไม่เกี่ยวกับทางองค์กรนะฮะ

ในการดำเนินการทางวินัยร้ายแรงต่อบุคคลดังกล่าวนั้น

ซึ่งผลการดำเนินการทางวินัยเป็นประการใด

คือไม่มีการเรียกเก็บทั้งนั้น

แต่ว่ามีคนไปเรียกเก็บจริง

ก็นั่นไงงงมากเลย

ใช่สิ ทำไมกล้าทำ
แล้วไม่ได้ทำรายเดียวคือพอคุณโพสต์ขึ้นมาแล้วมีคนโดน แสดงว่าโดนกัน

แล้วก็โดนการกระทำลักษณะนี้

ผมแนะนำให้ไปแจ้งความเอาไว้ก่อนเลย

ในการเอาผิดของเจ้าหน้าที่คนนี้แหละ
นี่ทางศิริราชแจงออกมาแล้วว่าไม่มีเด็ดขาด

นะฮะวันนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
มาดูเสื้อผ้าหน้าผมของพวกเรากันสักนิดนะครับว่า

เทรนด์แฟชั่นที่เอาแล้วในปี สองพันสิบแปด นะฮะ

เราก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะสิบเทรนด์แฟชั่นที่เอาท์แล้วในปี
สองพันสิบแปด เราก็คลิกเข้าไปปั๊บ อย่างแรกเลยก็คือ ชึงอันแรก นี่ สร้อยคอโจ๊กเกอร์ สร้อยคอโจ๊กเกอร์นะคะ
ก็คือสร้อยคอที่ใส่ติดคอพอดีกันเป๊ะเนี่ยคล้ายปอกคอ
แล้วเอาแล้วเอาแล้ว ใส่นะ ไปเสื้อเปิดไหล่ค่ะ
เอาแล้วนะเอาแล้ว เอานะอันนี้ไม่ใส่นะจ๊ะไม่ใส่นะจ๊ะ
แต่ต้องบอกว่าไอ้ที่มันเป็นเสื้อไหล่เฉียงยังได้อยู่นะคะ
ก็แค่เลี่ยงเลี่ยงหน่อยนะคะวัสดุหนังใช้ผ้าแบบอื่นแทน
ต่อมาเป็นชุดคอเสร็จค่ะ รัด
นี่เลยตอนนี้เอาแล้วเขาไม่ใส่ ใครใส่มาก่อนเลยว่ะ
คือชุดคอเซ็ตมันแปลว่า ไอ้ตรงเนี้ยที่รัด เป็นเสื้อเหมือนเป็นเกาะอกอะพี่
แล้วก็ไปรัดอยู่ด้านล่างอะไรแบบนี้นะคะตอนนี้จบแล้วต่อมาเป็นกระเป๋าทรงถัง
ไหนอะ นี่ อ้าวมีพอดี
ตอนนี้ก็ควรจะหากระเป๋าแบบกลมหรือว่าแบบมีเหลี่ยมมีมุมสักนิดนึง
เพราะว่าอันกลมแบบเป็นถังอย่างนี้มันเอาแล้ว

เอามาขนมคุณจะได้แบบว่า

เขาก็ไม่ใส่แล้วช่วงนี้นะเขาเอาท์แล้ว

คุณหนุ่มใส่เลยคุณหนุ่มชอบ คือต้องแนะนำว่าเป็นเสื้อนอกเน้นรูปทรงมากขึ้น
อย่างเช่นเบเซอร์ผ้าทวิตไซส์ใหญ่ก็คือเสื้อคล้ายกับเสื้อสูตรนั่นแหละ
แต่เป็นเสื้อที่ใส่กับกางเกงผ้าแบบไหนก็ได้อะไรแบบนี้
อันที่เก้าก็เป็นกระเป๋าคาดเอวคุณผู้ชมช่วงหนึ่งมันฮิตอยู่เห็นไหม

พี่หนุ่มต้องลองดูที่เขาคาดเอวมาแล้วมีเป๋าจิ๋ว
มีภาพไหมมีภาพไหมเดี๋ยวดูในนี้
เป็นแบบเล็กอะพี่นี่ดูอันนี้พี่ดูอันนี้
กระเป๋าคาดเอวแบบนี้ กระเป๋าคาดเอวแบบนี้ กระเป๋าคาดเอวอย่างนี้ใช่ไหม

นอในนี้เขียน แต่ในนี้เขียนว่าเอาแต่ผมบอกว่าอันนี้กำลังมา

เมื่อวานบอยปกรณ์เพิ่งคาดดิฉันไป

ยังอยู่ยังไม่ได้เอาขนาดนั้นนะ

ที่สำคัญอย่าไปทิ้งนะ

คือแฟชั่นมันจะเป็นอะไรที่มันเวียนอยู่อย่างนี้
เหมือนในเสื้อฮาไวน์ฉันเก็บไว้แบบไม่ถึงห้าปี
เขามีหลากหลายเรื่องให้อัปเดตคุณจะอัพหรือไม่อัพก็แล้วแต่คุณอ่าอ่า
ผมอยากอัปเดตเรื่องเจนนี่อะ ช่วงหน้าช่วง หน้า นี่เขามีทั้งข่าวดูดวงข่าวกีฬา
คนแรก รถเมย์ส่งมาคนแรกเลยในกรุ๊ปเลย
แต่พี่เห็นใน นั่งอยู่ในรถใช่ไหมมันมีเวลาอัปเดตอินสตาแกรมหรืออะไร

อ่าทุกเรื่องจริง ค่ะคุณเจนนี่
แต่ช่วงหน้าอัปเดตในข่าวใส่ไข่

ไม่ก็เขาก็ลงเอง

รื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่ง รถเมย์ก็อ่านตามข่าวให้คุณผู้ชมฟัง

เพราะอะไรว่าผมรู้จักเจนนี่ตั้งแต่เจนนี่เด็กเลย

แต่เมื่อก่อนแม่เจนี่อยู่อเมริกา

กลับมาอ่านข่าวพรุ่งนี้พี่มาหรือเปล่า

เดี๋ยวไปถามแล้วรถเมย์กลับมาอ่านข่าวพรุ่งนี้พี่มาเปล่า อะเดี๋ยวหนูมาเล่าให้ฟัง ไม่มา
บอกว่าที่พี่หนุ่มกัญชัยมันไปที่อเมริกา

มามีเอาอะไรใส่รังใหญ่ให้เขากลับมา
โอเคเดี๋ยวถามมามิไม่ลืมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอธิบายให้คุณผู้ชม

มีอะไรแน่เลยอะ ต้องพูดนะ

แต่วันนี้ เล่าข่าวนี้ก่อนเล่าข่าวนี้
คือก่อนหน้านี้มีข่าวลือหนาหูออกมาว่า
คุณเจนี่กับคุณมิกกี้เนี่ยจะเตรียมวิวา

ข่าวดังกล่าวนี้เป็นความจริงหรือว่าไม่แต่อย่างใด

ทั้งคุณเจนี่ทั้งคุณมิกกี้ก็ได้โพสต์ภาพนะคะ
ซึ่งเป็นภาพที่คุณมิกกี้คุกเข่าสวมแหวนให้คุณเจนนี่
ณริมทะเลแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาคือภาพแรกที่เห็นจริงจริงเนี่ย
ด้านคุณมิกกี้ก็บรรยายภาพนั้นเหมือนกันน้องต่อไป
น้องต่อที่เขาสนิทกันกับคุณเจนี่เขาไปด้วยอยู่แล้ว
มันมากเลย เขาก็มีภาพลงเหมือนกันนี่ไง
ทีนี้ก็มีเพื่อนหลังจากที่คุณเจนนี่คุณมิกกี้ลง
ปุ๊บเพื่อนๆของทั้งคู่ตลอดจนแฟนคลับก็เข้าไป
ว่าเขาดีใจแต่เขาอยากอยู่ตรงนั้นไม่ได้อยู่
หลังจากนั้นก็เนี่ยน้องต่อก็ลง
ต่อลงเสร็จแล้วก็คุณเจนี่ลงตามมา ไม่ได้เตรียมตัว
แต่ดอกไม้สวย เอ้าเขาก็อาจจะเตรียมไว้ให้
หมายถึงคุณมิกกี้เตรียมไว้ให้ไหมใช่

จริงเหรอที่นี่ไม่รู้เรื่องจริงเหรอ ไม่แต่งตัวขนาดนี้
เอ้าก็ไปเดินเขาก็แต่งตัวสวยอยู่ตลอดนะพี่เจนนี่
แล้วก็ใส่แหวนมีให้แหวนใช่ไหม
ไม่จริงเวลเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนหรือเปล่า
น้องต่อเขาอาจจะช่วยเตรียมไปเปล่าอะไรอย่างนี้

จ้าแองจี้ มันต้อง
ไพรส์นะ ลูกเปิ่งลูกโป่งอะไรอย่างงี้ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ ตรงริมชายหาดนะคะ โรงแรมก็ไม่คนก็เยอะไงไม่ไม่ไป

ไม่ถ้าเกิด ที่โรงแรมไม่ private ต้อง อันนี้มุมใด มุมหนึ่งอ๋อต้องอย่างนี้

เขาก็ไปถามถึงว่าไปจัดโรงแรมไหน

ตรงนี้คือ แองจี้รู้หมดแล้วนะคะว่าตอนนี้
แบรนด์เสื้อผ้าอะไรจะเป็นชุดแต่งงาน ใช่

เดี๋ยวก่อนนะคืออันนี้สงสัยอย่างหนึ่ง

ทางคุณเจนนี่เองเนี่ยที่มีข่าวว่าจะแต่งงานเนี่ย

เขาไม่เชิงปฏิเสธนะเขาบอกว่าถ้า ถึงเวลาจะพูดอ่าเขาบอกให้ถาม ผู้ชาย

ไม่ได้ปฏิเสธแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่

จะแต่งแล้วค่ะแล้วผู้ชายเขายังไม่มาขอแล้วก็โป๊ะ
แต่ว่าข่าวที่ออกมาก็แม่ก็ชอบ

มีชุดแต่งงานจริงมีชุดแถลงข่าวอะไร

พี่เมย์ไปไหมคะ เดี๋ยวฝากกล้องไปไปสัม ไม่รู้
คุณเป็นนักข่าวคุณก็อะไรของคุณอยู่แล้วอย่าสิ

แล้วเคยเจอฝ่ายชายไหม?

เขาเป็นแฟนแต่เขามาออกกำลังกายแต่รู้
ที่เขาเป็นข่าวที่ไปเปิดกัน อันนั้นคือที่ที่รถเมล์เล่นอยู่แล้ว เปิดนะครับพี่ต้องพูดชัดเจนนะครับพี่ พี่ต้องบอกชัดเจน ชื่ออะไรครับ
ว่าเปิดอะไรกันนะพี่น้องที่เขาไปเปิดเออ ไปเปิดยิมเปิดอะไรก็ เปิดยิม ฉันน่ะชัดเจนแกนั่นแหละ คุณนั่นแหละ

นี้นะคะ คุณหน่อยแอบถ่ายคุณเคนที่บ้านที่บ้าน ปิดเหรอ แล้วเอาเขาให้ปิดก่อน ให้ปิดก่อน คุณเคน
นี่ไม่ใช่เคนภูมิภูมิใช่ไหมคะอยากจะเห็นหุ่น หน่อย หน่อยบุษกรไปถ่ายเคนภูมิภูมิก็เจ๊งเลย บออะช่วงหน้าช่วงหน้าก็ได้ก็ได้ก็ได้ ไม่ได้อ่านไม่ได้ แซวแซว ไปค่ะไปดูเลยค่ะภาพคุณเคน ถ่ายที่บ้านคุณหน่อยแอบถ่ายสมี มาถึงก็เอาเลยล่ะ
นี่มันเป่าไม่ใช่เคน ไหนอะเคนเอาเคนมา
เหมือนเป่าเลยนี่ดูดิแต่ว่ากลัวหน้าดำอาบแดดแต่ใส่หมวก

คุณหน่อยบอกนี่คุณเขายืนตากแดดอยู่
ท่านี้งานแอบถ่ายก็มาโลกต้องรู้นะ
มันคือวิถีของคนอยากดำแต่ไม่อยากหน้าดำเช็คด้วย

เขาเนี่ยเขาก็จะปิ้งซ้ายปิ้งขวาตัวเขาให้ค้ำแต่หน้าเขาจะไม่ยอมดำ
มันจะไม่ดีนะเคนตัวดำแล้วหน้าขาวประหลาดนะพี่ว่า

ทำไมคะอย่าได้ไม่ต้องพูดถึงแดดเหรอ
อยู่แค่ริมทะเลในร่มลมพัดก็ดำแล้ว

ทำไมฉันต้องมาคุยธุระกันที่ริมทะเล

ไม่เอาสิ เราต้องไม่กัดกันเองไหม ว้าย ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเอา
โอเคเวลาหมดนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ
น้องทั้ง สิบสาม คนนะครับรวมถึงโค้ชด้วยนะครับ
ขอให้ปลอดภัยออกมานะฮะแล้วก็ฝากทีมงานทุกหน่วยทุกภาคส่วน
เข้าไปช่วยน้องด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ต่อไป
รัฐนิวโชว์เนอะวันนี้เราสามคนลาไปก่อน แล้วค่ะ ใช่ถูก ต้องสวัสดีค่ะครับผมวันนี้มี คุณจอมขวัญรออยู่นะ โอเคครับ ครับ สวัสดีค่ะเอาคุณจอมขวัญ
ครับผมวันนี้มีคุณจองขวานรออยู่นะโอเคครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณจองขวานรออยู่นะครับสวัสดีค่ะ